กรณีคลิปเฉาพอโรงเรียนประถมในจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
ลักษณะไปทำอนาจารย์เด็กหญิงก็คือลักษณะเอื้อมมือเข้าไปในเสื้อ
แล้วก็ไปจับลักษณะของจับหน้าอกน้องคนนี้เนี่ยนะคะ
แม้ว่าผอคนนี้จะออกมาปฏิเสธแล้วว่าเขาไม่ได้ทำอนาจารย์
แต่เป็นช่วงเวลาที่เข้าไปช่วยซ่อมคอมให้น้อง
อ้างมาแบบนี้อย่างไรก็ตามมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบแล้ว
และผลออกมาแล้วนะคะผลสอบจากสำนักงานเขตการศึกษาระบุว่า
มีความผิดจริงและขั้นตอนต่อไปจะชงเรื่องเข้าทางจังหวัด
แต่ตอนนี้นะคะพิจารณาให้ออกจากราชการไว้ก่อน
หลังจากที่คลิปคลิปนี้แชร์ออกไปค่ะก็คนอยากได้คำตอบนะ
สรุปแล้วออกมาเป็นแบบนี้นะคะมีความผิดจริงนะคะ
เมื่อวานนี้นายบรรเจิดกลิ่นจันทร์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง
เรียกประชุมพร้อมตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
เปิดเผยว่าผลสอบเบื้องต้นพบว่ามีความผิดวินัยร้ายแรงและชัดเจนด้วย
จึงให้ออกจากราชการไว้ก่อนและได้ทำหนังสือรายงานผลสรุปการสอบสวนส่งให้ศึกษาธิการจังหวัดนะคะ
นี่เป็นเรื่องของทางต้นสังกัดเกี่ยวกับเรื่องของวินัยมีความผิดจริง
ขั้นตอนต่อไปก็ว่ากันไปแต่ทีนี้เรื่องนี้ มันเป็นความผิดทางอาญาด้วย
ก็คืออนาจารย์เด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีก็ต้องไปถามตำรวจด้วยค่ะ

พร้อมเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพก็มาร่วมสอบปากคำเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปี

จากการสอบปากคำเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดปี
รับว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
ด้วยการล้วงส่วนต่างของร่างกายทั้งด้านบนและด้านล่าง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเดือนมีนาคมปีที่แล้วค่ะปีหกสอง
ซึ่งตอนนั้นมีอายุสิบสองปี
เรียนอยู่ชั้นปหกโดยถูกล่วงละเมิดเดือนเดียวหกครั้ง
ทุกครั้งจะถูกล่วงละเมิดในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียนประมาณหกโมงเช้า
หลังเลิกเรียนเวลาบ่ายโมงถึงสามโมงเย็นก็ถูกอีกหนึ่งครั้ง
พร้อมกับเผยว่ามีเพียงตัวเองคนเดียวที่ถูกล่วงละเมิด
ไม่มีเพื่อนนักเรียนคนอื่นเลย และต่อมาในช่วงเย็นค่ะ
หลังจากที่สอบปากคำน้องคนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพบ้านติ้วควบคุมตัวผอนรงวิทย์ที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี่แหละมาสอบปากคำบ้าง
พอใส่หมวกแก๊ปมาค่ะสวมแมสปิดบังใบหน้ามาด้วย
แล้วก็เปิดเผยกับตำรวจบอกว่าตอนนี้ผมยังไม่พร้อมให้ข้อมูล
ทีมข่าวก็พยายามถามแล้วถามอีกแต่เจ้าตัวก็ไม่ยอมพูดอะไร
ก่อนที่จะเดินออกมาจากห้องพนักงานสอบสวนเอาไปดูภาพตอนที่ผอเดินออกมาหน่อยค่ะ
ครับครับผมยังไม่ไม่ไม่สะดวกครับยังไม่สะดวกที่จะให้ ผอทำจริงไหมคะผอตามคลิปอะค่ะ ยังยัง เราทำไปเพราะอะไรครับผม ผอปฏิเสธไหมคะหรือว่าจะยืนยันว่าทำลงไปหรืออะไรยังไง ผมยังไม่ให้ข้อความตรงนี้ครับ ตอนนี้เครียดกังวลอะไรไหมคะผอ ไม่ ไม่มีครับ ครับไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ครับขอเขาทางหน่อย ยังอยากยืนยันความบริสุทธิ์ใจยังไงบ้างคะ เราได้พูดตอนตอนนั้น
ทีมข่าวพยายามถามมีอะไรจะพูดไหมมีอะไรจะพูดไหมก็ไม่เห็นพูดอะไร
แต่ก็ต่างกับก่อนหน้านี้นะที่ตามไปถึงบ้านแล้วก็ชี้แจงรายละเอียดชัดเจน
เล่าให้ฟังเป็นฉากๆเนี่ยนะคะ อาพันตำรวจเอกชัยชัดแจ่มจันทร์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เบื้องต้นนะคะให้ผอ.ณรงค์วิทย์คือให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าผอ.ณรงค์วิทย์ให้การภาคเศษ ทั้งยอมรับทั้งปฏิเสธ
ส่วนที่ยอมรับก็คือเป็นบุคคลในคลิปจริงเพราะคลิปมันชัดนะก็ปฏิเสธไม่ได้เนี่ยนะคะ
แต่ปฏิเสธก็คือปฏิเสธกรณีการกระทำอนาจารบอกไม่ได้ทำอนาจารอธิบายไปแล้ว
เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหากระทำอนาจารเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี โดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยกระทำแก่สิทธิ์ที่อยู่ในความดูแลและไม่ได้คัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะเพราะเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
ซึ่งหลักทรัพย์อยู่ที่ห้าแสนบาทค่ะส่วนเด็กหญิงที่ตอนนี้อายุสิบสามปีเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ส่งตัวไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรชบูรณ์แล้วค่ะ